กลุ่ม ไอซิส นะครับออกมาข่มขู่ว่าจะโจมตีผู้บริหารของ Twitter
รวมทั้งผู้ก่อตั้ง Facebook นะครับหรือว่ามาร์ค ซักเคอร์เบิร์กนั่นเอง
เนื่องจากว่าผู้บริหารทั้งสองค่ายยักษ์ใหญ่ในโลกออนไลน์

ในการที่จะสกัดกั้นช่องทางในการสื่อสารของกลุ่มไอซิส
ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ครับ
กลุ่มรัฐอิสลามในอิรักและก็ซีเรียหรือว่าไอซิสนะครับ
เผยแพร่คลิปข่มขู่ตัวใหม่พร้อมทั้งส่งคำเตือนไปยังมาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก
ผู้ก่อตั้ง เฟซบุ๊ก และก็แจ็ค ดอร์ซี่ ผู้บริหารของ Twitter
เพื่อตอบโต้การตัดสินใจของผู้บริหารทั้งสองราย
ที่ประกาศร่วมมือกับสหรัฐอเมริกา

ในการสกัดกั้นสื่อออนไลน์ที่มาจากกลุ่มไอซิส
คลิปดังกล่าวนั้นเผยภาพใบหน้าของผู้บริหาร Facebook และ Twitter

พร้อมกับท้าทายว่ากลุ่มไอซิสจะเคลื่อนไหวต่อไป
แม้จะถูกปิดบัญชีผู้ใช้ในโลกออนไลน์ก็ตาม
ก่อนจะอ้างตัวว่าในสังคมออนไลน์ขณะนี้
มีผู้ใช้ที่ภักดีกับกลุ่มไอซิสมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บัญชีผู้ใช้ครับ
สำหรับความเคลื่อนไหวดังกล่าวนั้นมีขึ้นหลังกระทรวงยุติธรรมของสหรัฐ
จัดประชุมนัดพิเศษกับผู้บริหารธุรกิจสังคมออนไลน์
เพื่อจัดตั้งทีมเฉพาะกิจในการสกัดกั้นสื่อออนไลน์ที่มาจากกลุ่ม ไอซิส นะครับ
เนื่องจากที่ผ่านมากลุ่มไอซิสนั้นมักจะใช้ช่องทางดังกล่าว
ในการรับสมัครนักรบจากต่างแดน รวมไปถึงเผยแพร่โฆษณาชวนเชื่อ
และความเคลื่อนไหวของขบวนการก่อการร้าย
สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าคำขู่นี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ทวิตเตอร์เคยได้รับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีการข่มขู่ลักษณะเดียวกันนี่แหละครับ
ตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หลังจากทวิตเตอร์เดินหน้าระงับบัญชีผู้ใช้นับแสนบัญชี
ที่ต้องสงสัยว่าอาจเกี่ยวข้องกับกลุ่มไอซิสครับ